เราจะถ่ายภาพสดมาจากที่ทางวัดพระธรรมกาย

ตอนนี้ทีมข่าวของเรารอรายงานสดอยู่ที่ทางประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายแล้วนะครับ

ค่ะบรรยากาศที่บริเวณประตูเจ็ดหน้าวัดพระธรรมกายขณะนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจตรีสุริยาสิงหากมลรองอธิบดี ดี เอส ไอ ค่ะ
ก็ได้เข้าเจรจากับพระสนิทวงศ์นะคะ
ผู้ช่วยฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะ
เพื่อที่จะประสานในการเข้าขอตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ

ก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่วัดค่ะ
เพื่อขอเข้าตรวจค้นโดยก่อนหน้านี้นะคะ
เจ้าหน้าที่วัดก็ได้มีการ ขอรายชื่อค่ะ

ซึ่งขณะนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการเจรจาร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
ระหว่างพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรองอธิบดี ดี เอส ไอ
เราจะไปดูบรรยากาศสดพร้อมกันขณะนี้ค่ะ
โดยทางเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายนะคะ
ก็ได้มีการเปิดประตูเจ็ดค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ของทาง ดี เอส ไอ นะคะ
นำโดยพันธุ์ตำรวจตรีสุริยาสิงหากมลรองอธิบดี ดี เอสไอ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสองคนค่ะ

เพื่อที่จะ ตรวจสอบวัดพระธรรมกายอย่างละเอียดค่ะ
โดยที่ขอร้องให้สื่อมวลชนนะคะ

แล้วก็ไม่ให้เข้าไปด้านในแต่อย่างใดนะคะ
ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตได้ชัดนะคะว่าที่บริเวณประตูนี้ค่ะ
ไม่มี คณะศิษยานุสิตนะคะมารอที่บริเวณประตูนี้แต่อย่างใดค่ะ
ขณะที่การเคลื่อนไหวในการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการ

ก็จะมีการเข้าปฏิบัติการตรวจค้นทันทีในทุกประตู
เนื่องจากได้มีการนำทหารนะคะ
ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่กว่า สามพัน นาย
เข้าปิดล้อมตรวจค้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบนะคะก็ได้มี กำลังเจ้าหน้าที่ค่ะกว่าห้าร้อยนายนะคะ
ตรึงกำลังบริเวณหน้าประตูเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการเข้าปฏิบัติการตรวจค้นทันทีหากได้รับคำสั่งค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะว่าทางวัดพระธรรมกายจะมีท่าทีต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อย่างไรซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็จะเกาะติดสถานการณ์ให้ทราบกันเป็นระยะระยะค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ